โอกาสประกันตัวออกมาดูแลลูกสาว
ครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วกรมราชธรรมได้เบิกตัวนางสาวสุธีวันกุญชรหรือคุณใบเตย
และคุณพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน

กู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนและความผิด
ลุก ลุกก็คือน้องของคุณใบเตยแล้วก็ เพื่อนนักแสดงอย่างลาล่าอาสยาม ค่ะ
คุณฝ้ายเวลุรีก็เดินทางมาให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยก็คือคุณใบเตยกับดีเจแมนครับ
ค่ะ มีรายงานว่าบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีทั้งดีเจแมนและคุณใบเตย ดูผ่ายผอมลง
แล้วก็ผิวอาจจะคล้ำๆใบหน้าหมองคล้ำแววตาเศร้าหมอง ระหว่างนั่งรอศาลลงบัลลังก์ห้องพิจารณา
คุณใบเตยร้องไห้ตลอดเวลาครับแล้วก็มีดีเจแมนเนี่ยคอยโอบกอดแล้วก็คอยกุมมือเป็นการปลอบ
แล้วก็ซับน้ำตาให้ โดยคุณใบเตยแถลงต่อศาลขอความเป็นธรรมและขอโอกาสประกันตัวเพื่อออกมาทำงานและทำหน้าที่แม่ดูแลลูก
เนื่องจากเพิ่งจะสูญเสียคนในครอบครัวใครนะพี่น้ำแข็งภูมิเป็นแฟนของน้องลุ๊กที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตถึงบอกไงว่ามันเหมือนกับเป็นมรสุมประดังประเด็น
กลายเป็นว่าตอนนี้ลูกสาวของคุณใบเตย น้องลุ๊กก็ดูแลมีอะไรก็แบบมาอยู่กับน้าลุ๊กนะลูก
ก ฉลองวันเกิดก็เนี่ยนะลูกจัดให้
ทุกอย่างรุมเล้าไปที่น้องลุ๊กนี่แหละฮะ
ส่วนทนายของคุณใบเตยกับดีเจแมนก็คือทนายอมรกุศล
ว่าการยื่นประกันตัวเป็นสิทธิที่สามารถจะยื่นต่อสารได้
ขณะนี้ทั้งคู่ยังคงยืนยันว่าไม่ได้กระทำความผิด
แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าจะให้ประกันตัวทั้งคู่หรือไม่นะครับ